ต่างเป็นคนที่รักสุขภาพ ที่อยากจะลองสัมผัสบรรยากาศการวิ่งใหม่ๆ ในรายการระดับโลก

ใครก็อยากมาแล้วก็อยากมาชื่นชมบรรยากาศด้วยครับ เหตุผลที่เรามาเข้าร่วมเนี่ยเพราะว่า
ที่ต้องบอกว่าที่กัมพูชาเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมโบราณที่งดงามจริงๆแล้ว
ก็จะต่างกับวัฒนธรรมโบราณที่บ้านเราซึ่งมันเป็นความแปลกใหม่ของเราสอง
คนเนาะที่ไม่เคยมาวิ่งแต่ถามว่า แล้วทำไมเราถึงแต่งชุด
ไทยมา ก็เป็นเพราะว่าเราอยากจะแชร์ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมา
แชร์ให้สายตาคนทั่วโลกได้มองเห็น อังกอร์วัด International Half
มาราธอน สองพันสิบเจ็ด แมนูไลฟ์เข้าร่วมเป็นสปอนเซอร์หลักใน
ช่วง ห้า ปีหลัง ซึ่งสอดคล้องกับกระแสรักสุขภาพของคน
ปัจจุบัน และยังเป็นงานที่ได้สนับสนุนเงินบริจาคโรงพยาบาล